เดี๋ยวต้องถามมันพรุ่งนี้พรุ่งนี้มันมีวิ่งอะ ครับ ต้องถามมันเช้าว่ามันใครจะไปไหมแต่คิดว่าไม่มีใครไปหรอกเพราะมันเข้าเวรกันไงไอ้คนออกเวรมันจะไปกันแล้ว วิ่งอีกเวรชุดนี้ด้วยเนี่ยเวรชุดสายชนด้วย อ๋อให้เอารถตู้ไป ไม่เอาขี้เกียจ เอารถส่วนตัวไป อ่าได้
ช่วยดึงอะอาจ จะแบบ ถ้าไม่ตายก็อาจจะรอด อาจจะแค่สลบอะไรเงี้ย เอออาจจะ ก็เนี่ย อืม ควันขึ้น แต่ควันมันขึ้นเยอะนะไฟ
มันไหม้ตั้งแต่ทีแรกแล้วพี่ ทีแรกเรามองไกลๆ
มองไม่เห็น เนี่ยพอมาซูมเข้าอย่างเงี้ยเห็นเลยว่ามันไหม้ตั้งแต่ทีแรก ใช่ไง ไม่ เนี่ย
โอ้ยสองนาทีอะพี่ นี่มันสี่นาทีแล้วอะมันมัน